ภรรยาที่เขาเลิกรากันไปสองปี
แต่ว่าสามีเนี่ย

ไปเห็นว่าอยู่กับสามีใหม่

ขับรถเห็นกันกลางถนนเอาขวานไปจามศีรษะอดีตภรรยาเลยครับ
ไม่ได้แคร์ใครว่าเขาจะขับรถขับรา
คือเลิกไปสองปีแล้วก็ยังคงมีความหึงหวงอยู่เห็น
รับไม่ได้นะฮะก็เอาขวานไปจามศีรษะอดีตภรรยาปางตายครับ
เหตุเกิดที่บุรีรำนะฮะตำรวจสพเมืองบุรีรำนะครับ
รวบตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนทราบชื่อคือนายนรงศักดิ์สายแสง
ขณะที่กำลังหลบหนีในสภาพที่ยังคงมีคราบเลือดติดอยู่ที่เสื้อที่ใส่อยู่
ก่อนจะคุมตัวไปอายัดขวานของกลางที่ใช้ก่อเหตุที่ซุกซ่อนไว้ที่หลังบ้านครับ
ว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกันอยู่บนถนนบ้านหนองไผ่ครับที่หมู่ห้าตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองบุรีรำ
ท่ามกลางรถที่สัญจรผ่านไปมาแต่ว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเพราะเกรงว่าจะถูกขวาเนี่ยจามทำร้ายร่างกายไปอีกนะฮะ
และเมื่อหญิงคนนี้ถูกทำร้ายจนจนนอนหมดสติลงไปเลือดท่วมชายคนนี้ก็วิ่งหลบหนีไปพร้อมกับขวานครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุอุกชะกันสะเทือนขวัญจึงรุดเข้าไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงพบร่องรอยคราบเลือดครับ
แล้วก็ชิ้นส่วนของหมวกกันน็อกกระจายเกลื่อนถนนส่วนผู้บาดเจ็บก็คือผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยอาการสาหัสนะครับ
ทราบชื่อภายหลังคือนางพรครับอายุสามสิบเจ็ดปีอาชีพขายพวงมาลัย
โดยกู้ชีพเทศบาลเมืองชุมเห็ดก็นำส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำแล้วนะครับ
โดยมีแผลชะกันที่บริเวณทั้งศีรษะใบหน้าแล้วก็ลำตัวแล้วก็แขนทั้งสองข้างคือเขาใช้ขวานจามหลายหลายจุดอันตรายแล้วก็น่ากลัวทีเดียวนะครับ
ล่าสุดอาการยังไม่พ้นขีดอันตรายครับยังคงต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
จากการสอบสวนนายนรงศักดิ์ให้การสารภาพว่าก่อเหตุใช้ขวานดักทำร้ายร่างกายอดีตภรรยาจริง
สาเหตุคือหึงหวงก่อนหน้านี้แยกทางกันมาแล้วเกือบสองปี
แต่ว่าพอรู้ว่าอดีตภรรยาไปมีสามีใหม่
และยังคงพูดจาเขาเรียกว่าเหยียดหยาม

ทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัสนะครับ
ก่อนจะคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป